พรรคเพื่อไทยที่ประกาศค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาท
พอประกาศออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขาประสานเสียงกันเลย
บางฝ่ายบอกโอ้ไหวเหรอ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นบอก
อันนี้มันจะทำให้เกิดหายนะทางเศรษฐกิจหรือเปล่า
เมื่อวานต้องแถลงซ้ำกันอีกรอบนึง
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมฮะตกลงมันเป็นยังไงลำดับขั้นตอน
ถ้าเกิดจะไปถึงตรงนั้นมันเป็นไปได้หรือว่ามันขายฝันหรือมันยังไง
เรื่องแรกนี่วันนั้นเนี่ยนะครับคือเป็นการประชุมวิสามัญของพรรค
ประชุมใหญ่วิสามันเพราะฉะนั้นเป็นวันที่เราน่าจะมีโอกาสแถลงความคืบหน้า
แล้วก็แถลงถึงวิสัยทัศน์ อันนั้นคือวันที่คุณอุ้งอิงแถลงใช่ไหม
ใช่ครับเราประกาศวันนั้นเนี่ยนะครับคือวิสัยทัศน์
เนื้อหาหลักก็คือว่า จุดยืนของเราคือการสร้างรายได้
ประเทศเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่ปัญหาของเราคือรายได้น้อยนะครับ
แล้วแถมมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเหลื่อมล้ำเยอะมากสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศของโลกเลยนะฮะ

ใช่ครับไม่หนึ่งกับสองนี่สลับกันหรอก

ใช่ครับเราติดอันดับโลกในเรื่องที่ไม่ควรติด

ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเราต้องแก้สองปัญหานี้
เมื่อเป็นการแก้ปัญหานี้เนี่ยแบรนด์ของเราเนี่ยก็คือการสร้างรายได้

ท่านท่านวีรกรจะทราบดีเพราะว่า
กผมยังบอกว่าท่านไม่หยุดบ้างเหรอ คือสามเดือนแรกเกิดทำงานทุกวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ในประเทศที่มีวิกฤตแบบนี้สิ่งที่สำคัญ
วันนั้นเราไม่ได้ประกาศเรื่องค่าแรงเรื่องเดียวนะครับ
เราประกาศ สิบ นโยบาย สิบ นโยบายทั้งหมดรวมศูนย์อยู่เรื่องเป็นการสร้างรายได้นะครับ
แต่หนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องแล้วเป็นส่วนประกอบของเรื่องใหญ่นะฮะ
ของเรื่องเศรษฐกิจก็คือค่าแรงควรจะขึ้นอย่างนี้
ขอบคุณมากเลยว่าสังคมสนใจทำไมรู้ไหมครับ
เพราะว่าค่าแรงตัวนี้ขึ้นมาขนาดนี้
มันเป็นการตัวชี้วัดที่สำคัญว่าเราสนใจสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งเศรษฐกิจต้องดีเสียก่อน
เพราะฉะนั้นวันนั้นนี่คุณอุ้งอิงประกาศก็คือว่า
เศรษฐกิจต้องโตไม่ต่ำกว่า ห้า
เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ ปีนะครับ
เรื่องเพราะฉะนั้นการที่เศรษฐกิจโตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าต่อว่าเราทำยังไงหนึ่งใน
นั้นเนี่ยนะครับพอเสร็จเนี่ยเนื่องจากปัญหาของบ้านเราคือ

ดังนั้นนี่นะครับเรื่องของค่าค่าแรงขั้นต่ำ

ซึ่งจริงค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ
ประสิทธิภาพซึ่งของการผลิตนะครับ
ที่สำคัญเรามั่นใจว่าเราสามารถทำให้เศรษฐกิจโตได้
โดยที่ผลักกลไกของของประเทศ
โดยเฉพาะในส่วนของผู้ประกอบการด้วยกัน
อย่าลืมว่ารัฐบาลเก็บภาษีของผู้ประกอบการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร
แปลความว่ารัฐถือหุ้น ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต่ำกว่า
เพราะว่าเราเก็บยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเขาค่อยไปแบ่ง
เพราะฉะนั้นเราจริงเรามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเค
เอาละง่ายก็คือเราถือ ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นความสำเร็จของภาคเอกชน

แล้วเราสามารถเก็บภาษีมาดูแลคนได้นะครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่อันนี้ต้องเข้าใจว่า
เรากำลังพูด สิบ มาตรการที่จะสร้างรายได้รวม

คือค่าแรงขั้นต่ำเป็นตัวชี้วัดหนึ่ง

นั่นหมายความว่าชี้ว่าข้างหน้าเนี่ยโตแน่

แล้วไม่ละทิ้งคนที่ค่าแรงขั้นต่ำ
คือคนที่ ลำบากที่สุดนะครับ
อันนี้กลับมาเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจเรื่องนี้
ก็คือเราพูดถึงมาตรการและเศรษฐกิจโดยรวม
เราไม่ได้ทำให้ธุรกิจเจ๊งหมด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

ใช่ครับมันเป็นในชุดใหญ่ของเรื่องเศรษฐกิจ
เอาเงินจากไหนทำได้จริงเหรอ

ก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
เราเป็นภาคธุรกิจที่เรารู้ว่าการหาเงิน
คือการหารายได้จากการขายของการที่ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วหากำไร

รัฐบาลนี้เพราะเข้าใจว่าต้องใช้แต่งบประมาณไงครับ
จึงมีปัญหาว่าขณะนี้พอจะใช้จ่ายก็นึกว่าต้องใช้แต่งบประมาณ
พอไม่พอก็ไปกู้มายิ่งกู้ก็คือยิ่งมีหนี้
เอาหนี้มาแก้หนี้ไม่ได้เราแก้หนี้ด้วยพรรคเพื่อไทยแก้หนี้ด้วยการสร้างรายได้
เอาอย่างค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาทเนี่ย
เอาละเพื่อไทยบอกไม่ได้ใช้งบประมาณ ไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปกติค่าแรงค่าแรงนี้เก็บที่ไหนครับ
ก็คือได้จากนายจ้างแต่ว่าเป็นการตกลงร่วมกันของไตรภาคี
อย่างกกรเขาบอกโอ้โหเบรก ก่อนได้ไหม หกร้อย อย่างนี้แบบ เราไม่ได้ขึ้นทันทีครับเรา
ยังไม่ทราบเลย ว่าเราหนีไปอยู่ประเทศอื่นกันหมดฐานการผลิตฐานการผลิต
ที่เขาหนีไปเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยยังไม่ทันขึ้น

ไปก่อนแล้วใช่ไหม ไปแล้วเพราะว่าทานคนอื่นเขามีแรงจูงใจเยอะ
เมื่อสักครู่ท่านท่านวีรกรยกตัวอย่างชัดมาก
ห้าสิบสาม เรา มีสิบแปด เออนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยน้อย
สิ่งที่สำคัญคือเราบริหารเศรษฐกิจเป็น
การติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศเป็นเรื่องสำคัญ
ผมยกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมาก
ตอนที่รัฐบาลมาแล้วก็ตอนแรกหลังรัฐประหาร
นี่เรียนตรงนะครับว่าตอนรับมาท่านจะเจ็บปวดกับผมเหมือนกันด้วยกัน
ก็คือพอรัฐประหารแล้วเนี่ยประเทศอื่นเขาจะไม่คุยด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะปิดนะครับไม่คุยด้วย
ผมว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทูตเหนื่อยมาก

พอหลังจากที่เรามีการเลือกแล้วโอเคก็เริ่มเปิด
แต่ว่าเราอยากให้เขายอมรับจึงไปยอมหลายๆเงื่อนไข
เราเคยมีส่งออกอาหารทะเลนี่นะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ
ปัจจุบันนี้เรานำเข้าเพราะว่าเรือประมงนี้นะครับ
มีอยู่ สี่หมื่น ลำวันนี้เหลือประมาณ เจ็ดพัน กว่าลำ

นั่นแปลว่าคนยากคนจนเดือดร้อนหมดแล้วนะครับ

เรามั่นใจเรื่องเกษตรกรนะครับ

Sector ที่ หนึ่ง เกษตรกรซึ่งมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร
แต่ได้รายได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
แปลว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทั้งทั้งหมดที่ประเทศได้เนี่ยนะครับ
คนอื่นต้องไปพยุงไว้ช่วยไว้
เราเห็นแล้วว่าเขาสามารถเพิ่มรายได้ได้
เพราะปกติวันนี้เนี่ยเขาสามารถ
รายได้เฉลี่ยของเกษตรกรคือ หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ต่อปี

เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราขยับแบบมักน้อยหน่อยก็คือ สามหมื่น
คือเพิ่มอีกสองเท่าตัวเป็นสามเท่า

เหมือนกันนะครับหลักการใหญ่ก็คือ
ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
เปลี่ยนจากเกษตรดั้งเดิมเป็นเกษตรก้าวหน้า

วันนี้เราเคยส่งข้าวออกหมด

เหลือครึ่งหนึ่งส่งออก

ประมาณ สองถึงสาม ล้านตันต่อปี
แต่รัฐบาลใส่เงินเข้าไปนะครับ

มีหนี้สิน สองแสนหกหมื่น บาท

แสดงว่าใส่เงินไปก็หายไป

คุณหมอพรมินกำลังจะเล่าให้เราฟังว่า

แล้วมันจะเติบโตขึ้นไปจนไปเรื่อย

แล้วค่าแรงมันจะไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหม

ตอนนี้ปลูกยางนี่นะครับยางที่มีอยู่ตอนนี้ภาคอีสานสสผมลงภาคสนามไปหมดแล้วไปสอนชาวบ้านแนะนำ

เขาสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึงสองเท่า

เปลี่ยนวิธีนิดเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้อันนึงข้าวเนี่ย
ถ้าข้าวที่คุณปลูกได้ดีคุณปลูกเลยปลูกให้ได้ผลผลิตมากขึ้น
แต่ถ้าคุณปลูกแล้วเสียหายคุณเปลี่ยนทางอื่น
ทางอื่นง่ายเลยนะครับวันนี้ยกตัวอย่าง
เรานำเข้าพืชประสุทธิ์สัตว์ สามแสนล้านบาท สามแสนล้านบาท
ถ้าผมเปลี่ยนแล้วคือนำเข้าอะไรรู้ไหมฮะข้าวโพดกับถั่วเหลือง
ผืนแผ่นดินไทยปลูกข้าวโพดและถั่วเหลืองไม่ได้เหรอได้
เพราะฉะนั้น สามแสนล้านบาทแทนที่จะส่งออก
ทำไมไม่ปลูกอันนี้เติมตลาดภายใน เอาอีก เรามีตลาด
บ้านเราเนี่ยสองล้านครัวเรือนเลี้ยงวัวอยู่ บ้านคุณภาคภูมิอาจจะเคยใน ครับ
อาจจะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวัวอยู่ตอนนี้เพื่อเราเป็นอย่างนี้
ถ้าเราส่งเสริมให้เลี้ยงวัวขณะนี้ตลาดประเทศจีนบริโภค
ต่อให้โควิดนี่นะครับตลาดประเทศจีนยังบริโภคบัวอยู่
ต้องการวัวหนึ่งล้านตัวต่อปี ตลาดที่ใกล้ๆคือที่ท่าน
รัฐบาลไปไปเจรจากับตะวันออกกลางต้องการสามล้านตัวต่อปี
ฉะไหนเราขณะนี้เนี่ยคนที่มาทำงานกับเราเนี่ย
ไปเอาใบสั่งซื้อมาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่า
ถ้าเราส่งเสริมให้แล้วก็ทำสร้างรายได้ได้สร้างวัวขุนให้ก็จะสร้างรายได้ใหม่
ทีนี้พูดถึงเรื่องเกษตรกรผมพูดถึงเรื่องอื่นด้วย

มนุษย์ที่มีศักยภาพอยู่แล้ว
แม่บ้านที่ไม่มีอาจจะเรียนหนังสือไม่ได้สูงหรืออะไร

คือทั้งหมดเนี่ยที่คุณหมอพรมมินกำลังเล่าให้เราฟัง

พักเพื่อไทยกำลังบอกกับเราว่า
มันเป็นกระบวนการในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ
สร้างรายได้ให้กับประชาชนในทุกหมู่เหล่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี